มันมีพลังมหาศาลในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

ตำรวจกลางค่ะโชว์ปืนข่มขู่ประชาชน

สองรายซ้อนที่ถนนพระรามสองนะคะ

ไปเขาว่าเขา โยกพืช
อยเบิ้ง เอาอีกแล้ว ลงมาอีก
พื้น ว่าทำไมเราเก่งมันตำดาบเขาบอก เดินตับเลย

แล้วก็รถสีขาวรถเก๋งคันเมื่อสักครู่ให้ดีนะคะ
รถคันนี้ทำกิริยามารยาทแบบนี้
กับคนที่ใช้รถใช้ถนนบนเส้นพระรามสอง

เหตุการณ์บนถนนพระรามสองระบุบอกว่า

ซึ่งไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
การกระทำเช่นนี้เจอกันบ่อยมาก
ไม่ทราบว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายหรืออะไร
เห็นป้ายทะเบียนชัดเจนมาก
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามเรื่องนี้ด้วยครับ

มีผู้ใช้รถใช้ถนนอีกราย
ถ่ายคลิปไว้พร้อมระบุข้อความบอกว่า
ถือว่าเป็นตำรวจขับรถหาเรื่อง
มีโชว์ปืนชี้หน้าด่าไม่ทราบว่าตำรวจสอนอไหน
มีข่มขู่ประชาชนมีผู้หญิง
เขาถ่ายคลิปนี้ไว้เขาลดกระจกเลยนะ
พอลดกระจกลงปุ๊บรถคันสีขาวคันนี้ก็ลดกระจกลงตามค่ะ
เห็นไหมแล้วปืนนะเอาปืนออกมาขู่ชี้หน้าด่า
ลักษณะคือคล้ายกับเมาด้วยค่ะ
คนถ่ายบอกด้วยนะคะว่าจอดรถกีดขวางการจราจร
ก็แค่บีบแตรแค่นั้นเรื่องก็จบ
ทำไมถึงขั้นต้องดูปืนกลับมาตามมาชี้หน้ากันชัด
คือคนถ่ายคลิปนี้เขาบอกว่า
คือลักษณะคนขับรถสีขาวคันนี้แล้วโชว์ปืนคันนี้
ลักษณะคือเมาลดกระจกพร้อมกับพูดกับคนที่ถ่ายคลิปบอกว่า
ไอ้น้องยุ่งอะไรกับผมเนี่ยผมไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งกับผม
คุณผู้ชมรับชมกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะมีโชว์ปืนด้วยค่ะมีโชว์ปืนด้วย มีโชว์ปืนด้วยนะคะ ชี้หน้าด่าด้วยค่ะมีโชว์ปืน ไม่ทราบตำรวจสอนอไหนนะคะ
มากเลยค่ะ ข่มขู่ประชาชนนะคะแบบนี้ เบื้องต้นขับรถจอดขวางกีดขวางจราจร
รถเราก็แค่บีบแต่
หลังจากนั้นมีโชว์ปืนมานะคะ

นี่นะคะดูหน้าชัดเลยค่ะชัดเลย
ดูหน้าชัดๆเลยค่ะ

ไม่ยุ่งไม่ได้มาลุงเลยผม
เมาด้วยค่ะตำรวจเมาด้วยค่ะ
เมาด้วยนะคะตำรวจเมานะคะ ตำรวจเมานะคะ หาเรื่องประชาชนค่ะ
ต้องนับถือใจพี่ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปแล้วก็พากไปด้วยนะคะ
พี่แกกล้ามากเลยเห็นปืนก็ยังไม่หลบนะ

ตอนที่ไปประกบข้างแล้วยังถ่ายอยู่
ตำรวจเมานะคะตำรวจเมานะคะ
คือตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมมันเกิดเรื่องแบบนี้
เราในฐานะสื่อมวลชนต้องตรวจสอบค่ะ
เราสอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจหาญชนะ
เป็นผู้กำกับโรงพักสแหมดำ
บอกว่าจากการตรวจสอบผู้ชายที่ขับรถเก๋งแล้วก็ถือถือปืนคันนี้
เป็นตำรวจในสังกัดจริง
ขณะนี้ได้ตั้งกรรมการสอบทั้งทางวินัยแล้วก็อาญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าจะไม่มีการปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชาเด็ดขาด
และตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยกับนายตำรวจคนดังกล่าว
เนื่องจากยังอยู่กระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริง
หลังจากนี้ก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ตอนนี้ได้มอบหมายให้ทางรองผู้กำกับเร่งติดตามหาผู้ที่ถูกข่มขู่
ก็คือคนที่ถ่ายคลิปทั้งสองคลิปเนี่ยนะคะ

แล้วเดี๋ยวจะทำข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ด้วย

ซึ่งถ้าหากผลออกมาว่านายตำรวจคนดังกล่าวเนี่ย
มีพฤติกรรมพฤติการดังกล่าว

ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วมีความผิดจริง
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
และใช้ปืนข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
อันนี้ก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ก็ว่ากันไปทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญานะคะ